เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด่วนบุรพาวิถี
เขาเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทางแบบผิดปกติ

นั่งกันมาสามคนในรถคันนี้ค่ะ
แล้วก็อาการนี่คือเหมือนเขาหมดสติกันเลย
ตัวเกร็งน้ำลายฟูมปากปัสสาวะราช
ตอนเจ้าที่ไปถึงจะให้เปิดกระจกเพื่อที่จะช่วย

คือมันหมดสติจนใช้เวลาห้านาทีนะ
กว่าจะกดกระจกเปิดกระจกให้เจ้าหน้าที่ช่วยได้เนี่ยค่ะ
แต่ทั้งสามคนอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
โชคดีมากที่เจ้าหน้าที่เขาสังเกตแล้วก็ไปช่วย
แต่ทีนี้ก็เกิดคำถามว่าเกิดจากอะไร
อยู่ดีขับรถกันมาแล้วก็วูบหมดสติกัน

เพราะว่าพอเขาอาการดีขึ้น

ขับรถไปแล้วรู้สึกเหมือนรถมันมีกลิ่นไหม้อะไรสักอย่าง
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหนึ่งเนี่ยรถมีอะไรผิดปกติไหม
ควันจากท่อไอเสียเข้ามาในรถ
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสูดดมแล้วก็จะมีอาการในลักษณะแบบนี้
ก็มีผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลเนี่ย
บอกว่าไอ้ควันจากถ้อยเสียที่เข้ามาในรถเนี่ย
มันจะเป็นก๊าซคาร์บอนมอนน็อกไซด์
แต่ถ้าเป็นลักษณะของแอร์เนี่ยจะเป็นไดออกไซด์ เพราะฉะนั้น เชื่อว่าน่าจะเป็นถ้อยเสียมันรั่วเข้ามาในห้องเครื่องอะ ค่ะ หรือเครื่องดื่มที่เขาดื่มกันนะ
ก่อนที่จะวูบหมดสติเนี่ยเขาดื่มกาแฟดื่มชาเขียว
อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่ามันเกี่ยวกับเครื่องดื่มหรือเปล่า
แต่นี่เป็นสามคนแล้วมันเป็นเยอะมากนะ

อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
กู้ภัยไปช่วยชีวิตทั้งสามคนนะคะ
นายธนัยนันเชื้อธิรพงศ์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับรถเก๋ง
นางสาวจิตรารัฐนามจำปีอายุยี่สิบหกปี

นี่คือทางด่วนบุรพาวิถีขาเข้าชนบุรีอำเภอบางปะกง
จากการสอบถามกู้ภัยนะคะ
นายสุรชัยเรืองศรีอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นกู้ภัยทางด่วนบุรพาวิถีบอกว่า
ขับรถออกตรวจเส้นทางตามปกติพอมาถึงตรงนี้ค่ะ
เห็นรถคันนี้จอดอยู่ช่วงฝั่งขาเข้าชนบุรี
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไร
ก็เลยขับวนกลับไปดู
เอากลวยยางมาวางตั้งเอาไว้ป้องกันอุบัติเหตุ

คนนี้เขาเหมือนกับหมดสติอยู่ในรถ
กู้ภัยตะโกนเรียกเขย่ารถ
เขย่ารถก็แล้วอะไรก็แล้วไม่มีใครตื่น
ก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยให้มาช่วยกันนะคะ
นายธนาจันทรักษาหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา
ซึ่งเป็นคนเข้าไปช่วยเหลือก็บอกว่าสักสิบโมงครึ่งอะค่ะได้
รับแจ้งว่ามีคนหมดสติอยู่ในรถ

สภาพที่เห็นก็คือทั้งสามคนหมดสติปัสสาวะราดตัวเกร็งเลยนะคะ
ผู้ชายคนขับรถเนี่ยนอนหมดสติอยู่ที่ตักผู้หญิง
ส่วนผู้หญิงที่นั่งข้างคนขับอาการหนักเลยค่ะ
น้ำลายฟูมปากตาลอยตัวเกร็ง
กู้ภัยก็พยายามเรียกผู้ชายคนขับจนเขาตื่นขึ้นมา
ตื่นขึ้นมาเนี่ยยังมึนงงเบลออยู่เลยนะคะ
กว่าจะกดปุ่มให้กระจกมันลดลงมาเนี่ยใช้เวลาแบบเกือบห้านาที
กู้ภัยก็รีบเปิดประตูนำตัวทุกคนออกมา

คนขับบอกได้แค่ว่าวูบไปไม่รู้สาเหตุ
กู้ภัยบอกว่าตอนเข้าไปช่วยได้กลิ่นแสบจมูก
แต่ว่าในรถพบแก้วกาแฟอยู่สองแก้ว

เนื่องจากสูดดมกลิ่นแก๊สอะไรบางอย่างที่อยู่ในรถนะคะ

แล้วผมปลุกประมาณพักหนึ่งกว่าเขาจะลุกขึ้นมาเปิดกระจกให้ได้ครับผม
แล้วก็เปิดกระจกปุ๊บผมก็ไปช่วยผู้หญิง
เห็นผู้หญิงนอนน้ำลายฟูปากไม่ได้สติ
ปลุกผู้หญิงประมาณสิบนาทีก็ไม่ตื่นครับ
แล้วด้านหลังเนี่ยมันมีเด็กอยู่ด้วยใช่ไหม
ครับผมเด็กปลุกปลุกยังลืมตาขึ้นมาได้ครับผม
แต่ไม่พูดอะไรลืมตาแล้วแบบตาค้างอะครับ
เขาถามบอกว่ามีแบบเหมือนมีกลิ่นควันถ้อยเสียเข้ามาในรถนะครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะคะ
จากคำให้การของทางนายธนัยนันนะคะ
ก็บอกว่าเขาขับรถออกมาจากบ้านพักที่พระรามสาม
เขาแวะซื้อเครื่องดื่มในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะ
แถวแถวพระรามสามนะคะแล้วก็ออกเดินทางกันต่อ
ขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีมุ่งหน้าไปเที่ยวบางแสนชนบุรีค่ะ
ระหว่างขับอยู่บนทางด่วนขับไปเรื่อย
ไปถึงช่วงขาเข้าชนบุรีหมู่เก้าตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง
ก็เริ่มมีอาการวิงเวียนศีรษะ

ภรรยาก็บอกว่ารู้สึกเหมือนกันแล้วก็หมดสติกันไปนะคะ
จากนั้นนายธนัยนันก็รีบขับรถไปข้างทาง
แล้วก็จอดข้างทางทั้งสามคนหมดสติไปเลยค่ะ
มารู้ตัวอีกทีก็คือเจ้าหน้าที่มาเรียกมาเคาะกระจกมาเขย่ารถเนี่ยค่ะ
ถึงจะรู้สึกตัวเปิดกระจกเปิดประตูเจ้าหน้าที่ก็ช่วยออกมา
ส่วนความคืบหน้าเรื่องการตรวจสอบในเรื่องนี้นะครับ
รวมทั้งอาการของทั้งสามคนด้วยนะครับ
พันธบทเอกประเสริฐโตศักดิ์สิทธิ์ภูมิกับการสพบังปะกง
บอกว่าทางแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสุริกิจกรมแพทย์ทหารเรือระบุว่า
คนไข้ทั้งสามคนถูกส่งตัวมารักษาต่อ
จากสภาวะได้รับสารพิษจากก๊าซคาร์บอนมอนน็อกไซด์
ซึ่งมีอาการค่อนข้างรุนแรงทั้งชักเกร็งน้ำลายฟูมปากปัสสาวะราดและหมดสติ
ก็คือการให้ออกซิเจนความดันสูงคนละเก้าสิบนาที
ปรากฏว่าคนไข้ชายและเด็กก็คือพ่อกับลูก
มีอาการตื่นรู้ตัวดีแล้วก็ให้กลับบ้านได้
ส่วนคนไข้หญิงนะฮะตอนนี้ ยังต้องรอดูอาการ
เนื่องจากยังมีอาการคลื่นไส้อาเจียนอยู่
แต่คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะกลับบ้านได้
ผู้ที่เป็นภรรยาเป็นคุณแม่ของน้องนะครับ
ทีนี้เราก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นท่อไอเสียนี่แหละ
คงจะรั่วเข้ามาในห้องเครื่องกลิ่นเข้ามาแล้วก็สูดไปโดยไม่รู้ตัว
จนวูบกันไปหมดเนี่ยจนเกิดอาการแบบนี้นะชักเกร็งเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องไปตรวจสอบรถยนต์นะ ปัญหามันคืออย่างนี้ฮะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบรถยนต์คันเกิดเหตุของครอบครัวนี้นะ
เรื่องต้นไม่พบความผิดปกติของเครื่องยนต์อะไรเลย
ไม่พบร่องรอยการรั่วไหลของสารปนเปื้อนอะไรในรถเลย
ไม่มีกลิ่นไหม้ด้วยรถก็ยังอยู่ในสภาพใหม่พร้อมใช้งานด้วย
ทีนี้มันจะเกิดจากอะไรอะ นะ ค่ะ

โดยทางวิศวกรรมยานยนต์ของขนส่งเนี่ย
จะเข้ามาตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
เมื่อวานมีท่านผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่า
ที่รถปกติมันจะมีปุ่มหนึ่งที่มันจะให้อากาศหมุนเวียนข้างใน
หรือว่าอากาศข้างนอกหมุนเข้ามาก็ได้ ใช่ค่ะ
อาจจะไปกดโดนปุ่มนั้นแล้วอากาศจากข้างนอก
มันมีพวกควันไอเสียอะไรจากรถคันอื่นอะไรเข้ามาจะเป็นไปได้หรือเปล่า
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าถ้ารถวันนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติ

อ้าวทีนี้แล้วเครื่องดื่มในรถล่ะที่ไปซื้อกันมาเนี่ย
จะเป็นกาแฟเป็นชาเขียวยังอยู่ในรถอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้ต้องรอผลการตรวจสอบเครื่องดื่มทั้งสองชนิดก่อนนะครับว่า
ที่ดื่มกันเข้าไปเนี่ยมีสารปนเปื้อนในเครื่องดื่มหรือไม่
คาดว่าน่าจะรู้ผลภายในหนึ่งสัปดาห์

ทีนี้ค่ะทางทีมข่าวของเราก็ได้สอบถามเรื่องนี้นะคะ
กับทางนายแพทย์สัญชัยชาสมบัติรองเลขา
ที่การสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ
ถามถึงอาการในลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมการวูบหมดสติอยู่ในรถมีน้ำลาย
ปากถึงขั้นปัสสาวะราดเนี่ยนะคะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง นายแพทย์สัญชัยบอกว่าคนที่อยู่ในรถทั้งสามคนต่างมีอาการในลักษณะเดียวกันช่วงเวลาพร้อมๆกัน อืม
ก็คือง่วงค่อยหมดสติไป
ซึ่งเป็นไปได้ว่าเป็นอาการที่ร่างกายได้รับสารพิษค่ะ

สำหรับแก๊สที่จะเกิดขึ้นในรถคือแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์
ถ้าสูดดมแก๊สนี้เข้าไปเบื้องต้นอาการจะเป็นแบบนี้เลยก็คือง่วง
ปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนชักเกร็งน้ำลายฟูมปากหมดสติ
ขึ้นอยู่กับปริมาณแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ
ถ้ามันเข้มข้นมากอาจถึงขั้นเสียชีวิต

ความเป็นไปได้อย่างที่สองคือได้รับสารพิษจากไซยาไนท์
เกิดจากการเผาไหม้ของแผงวงจรหรืออุปกรณ์ภายในรถ
ถ้าดมเข้าไปเนี่ยอาการจะคล้ายๆกันเลยนะคะกับการสูดดมคาร์บอนมอนอกไซด์
แก๊สทั้งสองชนิดนี้ส่งผลระยะยาวต่อร่างกายด้วยค่ะ
ความเป็นไปได้อย่างแรกก็เป็นแก๊ส
แก๊สเนี่ยมีแก๊สอะไรได้บ้างในรถคันนั้นถ้าเกิดขึ้นในรถนะครับ
ก็คือว่าอันที่หนึ่งคือคาร์บอนมอนอกไซด์
คาร์บอนโมนอกไซด์เนี่ยเป็นไปได้ครับ แต่ว่าเขาจะค่อยๆเป็นอาการง่วงจะมาก่อน
ง่วง ปวดหัวนะครับ จะมาก่อนคลื่นไส้อาเจียน จะไปถึงขนาดชักเกร็งหมดสตินี่
โอ้โหปริมาณของคาร์บอนมอนอกไซด์ต้องเยอะมาก คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยที่ในไอเสียรถยนต์เนี่ย
ถ้าบางทีเนี่ยปริมาณเข้มข้นมากๆในสูดเข้าไปสามครั้งเนี่ยนะครับเสียชีวิตใน สามสี่ นาทีแหละ
แต่ถ้าแบบจางมากๆเนี่ยอยู่กับเขาเนี่ยแปดชั่วโมงหกชั่วโมงถึงมีอาการ
อีกอันหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือไซยาไนด์ พิษจากไซยาไนด์ที่บอกว่ามีกลิ่นเหม็นไหม้เนี่ย
ต้องไปดูว่าอะไรไหม้ในรถคันนั้น เพราะว่าพวกตระกูลแผงวงจร พวกอุปกรณ์ในรถบางอย่างเนี่ย
เวลาไหม้เนี่ยเกิดไซยาไนด์ได้ นะครับเกิดพิษจากไซยาไนด์ได้ทำให้มีอาการเหมือนกันเลย
คาร์บอนมอนอกไซด์กับไซยาไนด์เนี่ยอาการจะคล้ายคลึงกันมาก เพราะฉะนั้นง่วงซึมหลับไปเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเขาเหมือนกับแก๊สมากกว่า
เป็นไปได้ที่แก๊สช่วงนั้นเนี่ยเกิดจากการเผาไหม้อะไรสักอย่างหนึ่งในรถแล้วปริมาณสูงมาก
ปริมาณสูงมากทำให้เกิดอาการนั้นแล้วก็ง่วงหลับไป
เนี่ยค่ะนายแพทย์สัญชัยก็เลยแนะนำแบบนี้นะคะว่าใครที่ประสบเหตุลักษณะคล้ายๆกันว่าขับขับรถไป รู้สึกง่วงเหมือนจะหมดสติเนี่ยต้องรีบตั้งสติครับ อืม
ลดกระจกลงค่ะเพื่อให้อากาศถ่ายเทเอาแก๊สพิษเนี่ยออกไปแล้วก็ต้องรีบขอความช่วยเหลือนะคะหนึ่งหกหกเก้าโ ทรได้ตลอดเวลานะคะ ครับอ่า
ซึ่งวันนี้ทางด้านของคนที่ขับรถเก่งเนี่ยค่ะ คุณทนายนันเนี่ย เขาก็ไปพบกับทางตำรวจสภ.ครับ อืม บางปะกงนะคะก็ไปให้ปากคำแล้วก็สำคัญมากเลยคือต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่
ครับ กู้ภัยทางด่วนบุรพาวิถีที่เข้าไปเจอแล้วก็ไปช่วยเหลือได้นะคะ อืม
ส่งโรงพยาบาลเร็วด้วย ใช่ค่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ ใช่ แต่ก็ยังไม่รู้สาเหตุ นะคะยังไม่รู้เลยอะ
เอาเป็นว่าคุณหมอบอกว่าเปิดกระจกไว้ก่อน รู้สึกแบบโอ้โหกลิ่นไม่ดีแล้วเปิดกระจกให้ออกซิเจนเข้ามาก่อน ครับ ใช่ นะคะ